ไปดูเรื่องของแฟนที่เป็นแฟนเก่าและเลิกไปเป็นปีแล้ว
แต่ว่ายังราวีไม่เลิกตามไปง้อขอคืนดีเขาเขาเลิก
เพราะว่าไม่ทำงานแล้วก็ชอบทำร้ายเขาเขาก็เลิกไปเป็นปีเขาก็มีแฟนใหม่
สุดท้ายเนี่ยคุณผู้ชมไม่พอใจเพราะว่าผู้หญิงคนนี้เขาไปมีแฟนใหม่แล้ว
ตัวเองไปเจอก็เลยพาพวกไปรุมทำร้ายข้าวของและคนของเขาแบบนี้ครับ
ยังกับหนังสงครามแล้วแบบตีทำร้ายยิงปืนขนาดนี้เลยอะ
วัยรุ่นกลุ่มแฟนเก่านี่คือยี่สิบกว่าคนนะ
ของใส่กระบะสีขาวที่คุณผู้ชมเห็นนั่นแหละนะ
กระบะคันนี้เขาจอดอยู่หน้าสถานบันเทิง
เขาเรียกว่าย่านไฮเทคถนนทหารเทศบาลนครอุดรธานี
แล้วเอาทั้งไม้เก้าอี้ฟาดรถ
แม้จะมีเจ้าหน้าที่เห็นไหมมีคนใส่เสื้อกั๊กอยู่นั่น ค่ะ
เป็นเจ้าหน้าที่ที่ดูแลเหมือนเป็นกาดของสถานที่นี้
เข้าไปแต่ว่าโอ้โหแหมยี่สิบกว่ายี่สิบกว่าคน

แล้วมันมีเสียงปืนดังขึ้นปั้งห้าหกนัดด้วย

แล้วก็เหตุการณ์เกิดขึ้นตีหนึ่งของเมื่อวาน
แต่เสียงปืนเนี่ยเหมือนเป็นการยิงขู่เป็นการระงับเหตุนั่นแหละคุณผู้ชม
หลังเกิดเหตุผู้หญิงคนหนึ่งอายุสิบเก้าปีก็คือเป็นแฟนเก่าของกลุ่มคนที่ก่อเหตุ
บอกว่าคือก่อนหน้านี้เคยคบกับโก้
โก้คือใครโก้คือแฟนเก่าและเป็นกลุ่มผู้ก่อเหตุ
แต่เลิกไปเป็นปีแล้วเพราะอะไรโก้ไม่เรียนหนังสือไม่ทำมาหากินชอบทำร้ายร่างกาย
กับแม่ก็เลยให้เลิกแล้วก็เลยไม่ได้อยากคบกันอยู่แล้วด้วย
สักพักหนึ่งก็มาคบหาดูใจกับในบีเป็นแฟนใหม่
โก้เองก็เหมือนพยายามมาง้อขอคืนดีเธอก็ไม่ใจอ่อนไม่กลับไปแล้ว
โก้ส่งข้อความมาข่มขู่ทั้งเธอแล้วก็แฟนใหม่ว่าอย่าให้กูเจอมึงนะ
เหมือนเป็นการขู่ว่าถ้าเกิดเจอแบบจะจะเข้าไปทำร้าย อ่าเป็น แชทที่คุยกัน นี่ใช่ไหมเป็นแชทส่ง มา
ส่วนบีแฟนใหม่ของทางด้านของเอก็บอกว่าวันที่เกิดเหตุเขาไปงานวันเกิดเพื่อน
ซึ่งก็จัดที่นี่ขากลับกำลังจะนั่งรถจักรยานยนต์กลับ

ก็เลยโทรบอกเพื่อนรุ่นพี่ให้ขับรถกระบะมาช่วยหน่อย
กระจกก็แตกนะฮะฟังเสียงของบีหน่อยครับ

เขาก็วิ่งมาทางข้างหลังนะครับแล้ววิ่งมาแล้วก็ซัดผมเลย แล้วตรงนี้ก็ยังมี
ก็ตั้งรถก่อนแล้วผมก็หันกลับไปมองเขาแล้วเขาก็ วิ่งกันออกมา

ตำรวจจะได้ติดตามตัวโก้แล้วก็กลุ่มที่ก่อเหตุมา

เลิกราแต่ไม่เลิกรักแล้วก็ใช้ปืนแก้ปัญหาแบบนี้